เรื่องร้อนที่วันนี้นะคะนอกเหนือจากตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อเพิ่ม
ตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่ทำลายสถิติอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ก็จะมีคำว่าล็อกดาวน์นะคะเข้ามาแล้วก็มีการติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะ
ว่าจะมีการประกาศหรือไม่นะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะ
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขได้มีการพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าจะเสนอให้สบคพิจารณาเรื่องการยกระดับมาตรการทางสังคม
จำกัดการเดินทางห้ามเดินทางข้ามจังหวัด
ไม่ออกจากเคหสถานโดยไม่จำเป็น นอกจากนี้จะเสนอให้ปิดสถานที่ที่มีความเสี่ยงทั้งหมดครับ
เปิดได้เฉพาะตลาดและซุปเปอร์มาร์เก็ตที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะ
อันนี้คือจะเหมือนเมษายนปีก่อนเลยใช่ไหมฮะ อ่าค่ะ
โดยมาตรการนี้จะบังคับใช้ในพื้นที่สีแดงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เป็นเวลาสิบสี่วันซึ่งตรงนี้อันนี้คือข้อเสนอของทางกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งเขาจะเสนอให้กับสบคตอนนี้เสนอให้กับสบคชุดเล็กไปแล้วค่ะ

คือมาตรการครั้งนี้นะครับกับมาตรการกับเมษาหกสามนะครับ
มาตรการครั้งนี้น่าจะมีความ น่าจะมีความเข้มข้นนะครับ
ไม่น้อยกว่าช่วงเมษาตอนนั้นก็มีการติดเชื้อเพียง
ไม่ไม่ไม่ร้อยเป็นร้อยคนนะครับแต่ครั้งนี้มีติดเชื้อมากนะครับ
ค่ะซึ่งผู้ช่วยโฆษกสบคก็เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมสบคชุดเล็ก
ก็มีการพูดคุยกันค่ะถึงมาตรการทางสังคมที่ทาง
สาธารณสุขนำเสนอมานะคะ
ในการที่จะให้คนอยู่บ้านลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ
สถานที่ที่มีการพูดถึงเนี่ยนะคะก็จะมีหลายลักษณะ
ทั้งห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อ ร้านข้าวต้มรอบดึกค่ะ ครับ ให้ความร่วมมือในการ ที่ประชุมมีการหารือไปที่ในส่วนของมหาดไทยกลาโหมสปม.จะมีการตั้งจุดตรวจเพื่อลดการเคลื่อนย้ายข้ามพื้นที่ก็คือขนส่งสาธารณะ เมื่อลดการเคลื่อนย้าย
ของประชาชนก็จะต้องมีการปรับเวลาการให้บริการขนส่งสาธารณะ
ให้สอดคล้องกับมาตรการที่สาธารณสุขเสนอด้วย
เพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูในวันพรุ่งนี้
มีรายงานจากธรรมเนียบรัฐบาลบอกว่า
พรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีในฐานะผอสบค.
มีการนัดประชุมสอบคอชุดใหญ่ค่ะ
โดยผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนส์เป็นการประเมินสถานการณ์
แล้วก็พิจารณาข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุข

ก่อนนำเข้าที่ประชุมคอรมอวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ
ส่วนมาตรการที่เสนอไปจะถูกสบคตีตกบางมาตรการ

เรื่องนี้นายอนุทินชาญวิรากูลบอกว่า
เมื่อวานนี้เลขาสมชก็ออกมายอมรับนะคะว่า
ถ้ากระทรวงสาธารณสุขเสนอให้ล็อกดาวน์
ที่ประชุมสบคจะพิจารณาตามนั้น
ถ้าทุกภาคส่วนเห็นพ้องก็ไม่มีอะไรโต้แย้งค่ะ
ส่วนจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะวันนี้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าสิบแปด ราย
งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ทั่วประเทศค่ะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ รายค่ะคุณณัฐพงศ์ นะคะ ในเรือน จำ ค่ะ ฮะครับ ก็ ตรงนี้นะฮะ คือเป็นผู้ติดเชื้อจากในเรือนจำอีกหกสิบแปดรายนะครับ

แล้วก็ในสัปดาห์หน้าเราอาจจะเห็นตัวเลขที่สูงกว่านี้ก็ได้
ทำให้ผู้ติดเชื้อสะสมรายใหม่นะครับตอนนี้เป็น สามแสนแปดพันสองร้อยสามสิบ รายนะครับ

นับว่าเป็นผู้เสียชีวิตรายวันมากที่สุด
ตั้งแต่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศนี้มา
แล้วก็ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ศพแล้ว
แล้วก็หายป่วยกลับบ้านได้ใน สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด รายครับ
เปรียบเทียบจำนวนผู้ติดเชื้อย้อนหลังเจ็ดวันกันบ้างนะครับ
ไปดูเส้นสีเหลืองฮะเห็นไหมครับว่ามันพุ่งขึ้น
คือผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับจะเห็นว่าผู้ติดเชื้อตลอดเจ็ดวัน
ที่ผ่านมาอยู่ที่ ห้าพัน หกพัน นะฮะ
แต่วันนี้ เส้นกราฟเชิดหัวสูงขึ้น โดยมีผู้ติดเชื้อ เจ็ดพันห้าสิบแปด ราย ค่ะ
เช่นเดียวกับเส้นสีแดงครับจำนวนผู้เสียชีวิตนะครับ
ที่มีผู้เสียชีวิตวันละ สี่สิบถึงหกสิบ ศพนะครับแต่วันนี้ทะยานขึ้นไปอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ศพ

ส่วนสถานการณ์การติดเชื้อในจังหวัดต่างนะครับ
มาดูเปรียบเทียบสิบจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุด
แน่นอนครับกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็อยู่ที่ สองพันสองร้อย กว่ารายนะฮะ
ตามมาด้วยสมุทรปราการสมุทรสาครจังหวัดละห้าร้อยกว่าราย
ชนบุรีปฐุมธานีสงขลาจังหวัดละสองร้อยกว่าราย
นนทบุรีปัตตานีประจวบคิริขันและยาลาจังหวัดละร้อยกว่าราย

แล้วก็วางมาตรการเข้ม เหมือนเมษายนปี สองพัน
จำได้ไหมครับที่ไม่ให้ออกนอกเคหาสถาน
ห้ามเดินทางข้ามจังหวัดปิดสถานที่เสี่ยงไม่จำเป็น
วันนี้มีก้อนหินถามทางออกมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ ค่ะ

ซึ่งอันนี้เนี่ยทางแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบค.
แต่เป็นข้อเสนอปรับมาตรการมีรายละเอียดกิจกรรมกิจการใด
ระยะเวลายังไงนานเท่าไหร่แต่ยังไม่ได้เป็นข้อสรุปนะครับ
คือ คือจริงคือคุณหมอพูดตามหลักการครับคุณผู้ชมครับ
คือต้องให้สบคชุดใหญ่สบคชุดใหญ่เสร็จปั๊บ
อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
กับก้อนหินที่ถามมาก้อนนี้ชัดเจนแล้ว
คนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายทีเดียวนะคะ